สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีค่ะครับ
อยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐนะคะมาอีกแล้วค่ะ
เรื่องของพี่รายเดอร์คุณผู้ชมค่ะโอ้
อาชีพนี้เจออะไรหลากหลายจริงนะคะ
เมื่อวานนี้สุขุมวิทย์ใช่ไหมคะนะคะนรกอเวจีปลอยเป
โอ้โหคุณวรพรยังจำได้อีก อ่า วันนี้พาคุณผู้ชมไปดู ไรเดอร์
อืม ทั้งๆที่ไปส่งไกลถึง สิบสาม กิโลนะคะ พอถึงที่ หมายไม่เจอ โอ้โ ฮ
ไม่เจอคนรับอยู่ กลางป่าค่ะแล้วของที่เอาไปก็หนักแสนหนักค่ะครับ
น้ำยี่สิบแพ็ค ให้มาส่งในป่าปาม ระยะทางสิบสามกิโล

หรอกเพราะไม่ติดต่อได้เออเพราะไม่รู้ว่าเดินทำทำไรเหมือนกันนี่แต่แหละมั้งอะ เดี๋ยวเสียเวลาจริง
อะไร ไม่เสียเวลาค่าหลอกเก้าสิบบาทกูกดรับ
อย่างไวเลยแล้วมึงปักหมุด ปักหมุดไว้ไหนป้าถ้ากูมาไม่ถึง

บาทมึงเละกูเดินไปเลยเดียวใหญ่ว่ากูไป
อยากเฮ็ดแข้งนู่น กูเหนื่อยเลยจ้ะ เออ

โอ้ เนี่ยค่ะ โอ้
หัวอกนะ คือยัง

แต่ว่าข้างในน้ำตาตกนะเข้าใจเลย

แต่ว่าคือเขาไปกันประมาณสามสี่คน

คุณสุรภาคหรือว่าพี่ปุ๊บปั๊บค่ะ
ทีมข่าวเราฟังบอกลูกค้าสั่งน้ำเปล่าแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ยี่สิบแพ็ค
บริษัทก็เลยให้พี่ที่อยู่ใกล้กันอีกสี่คนมาช่วยกันส่งออเดอร์

สั่งของหนักคือคือถ้าแกล้งก็จงใจกันเลย
พี่ปุ๊บปั๊บบอกว่าก่อนจะไปส่งก็โทรหาแล้วนะไม่รับ ลูกค้าก็ไม่รับครับ
แล้วทำไงได้ไปเอาของมาแล้วตามกฎบริษัทก็ต้องไปให้ถึงบ้านลูกค้า
จะสามารถยกเลิกได้ถ้าถูกคนแกล้งก็ไม่มีทางเลือก
ก็ต้องขับไปใช่ไหมขับออกจากตัวเมืองสุราชก็โอ้ออกนอกเมืองไปเลย ฮะ
กิโลคุณผู้ชม รายเดอร์ก็พากเพียนไปส่งนะคะ โอ้โห
เกือบจะถึงที่หมายตามหมุดปากแล้วเอาปรากฏพอถึง
มันเป็นป่าปามลึกอะค่ะ รถเข้าไม่ได้โทรหาก็ไม่รับทำไงอะ
ก็ต้องแบกเข้าไปสิคะ โอ้โหดูความพยายามพี่เขา อือหือ
เข้าไปประมาณห้าสิบเมตรไปเจอคุณยายกำลังทำสวนอยู่
เอายายเห็นก็กลัวสิคะมาทำไมผู้ชายมากันหลายคนจะมาทำอะไร
คุณพี่ปุ๊บปั๊บก็เลยต้องอธิบายว่าลูกค้าปักหมุดเอาไว้กลางสวน
ยายเลยอะก็ต้องขอเข้าไปหน่อย
เมื่อกี้เขาถึงบ่นไงบอกโอ้กว่าจะอธิบายให้ยายเข้าใจได้
นั่นน่ะสินะคะก็ยายก็อนุญาตให้เข้าไป
พอไปถึงตรงที่ปักหมุดนะคะก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีใครเลยถึงได้ ตกลงปรงใจว่าสงสัยเราโดนแกล้งแล้วแน่ๆค่ะ
ติดต่อศูนย์ช่วยเหลือบริษัทก็เลยตรวจสอบลูกค้าคนนี้
ท้ายที่สุดก็ยกเลิกออเดอร์ให้พี่ค่ะ

ส่วนน้ำทั้งยี่สิบแพ็คปกติก็ต้องคืนบริษัท

เขาก็เลยให้พี่รายเดอร์แจกจ่ายกันไปกินค่ะ
โอ้ยี่สิบแพ็คเนี่ยค่ะ
โทรไปแล้วครับพี่แต่มันโทรไม่ติดมันเป็นเบอร์ของต่างประเทศอะครับ
เราไม่สามารถโทรโทรไปได้พี่
มันมันจะเป็นถนนใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ให้เราขับเข้าไปในสวนปาล์ม
ก็เหลือระยะระยะทางอะประมาณประมาณร้อยร้อยเมตร

ก็คือตอนนั้นก็ไม่ได้ถามนะครับว่าว่าได้สั่งอะไรไหม
เพราะผมมั่นใจว่าออเดอร์นี้เป็นลูกค้าสั่งแกล้งแน่นอน
เนี่ยค่ะรายเดอร์ก็เจอแบบนี้บ่อยเลยนะคะ